พาไปทานก๋วยเตี๋ยวราคาประหยัดชามละสิบบาทเท่านั้นเอง

ถนนเพชรเกษมข้างเทศบาลนครหาดใหญ่

อำเภอหาดใหญ่จังหวัดทรงคลา

ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือราคาถูกหนึ่งเดียวของเมืองหาดใหญ่นะครับ

ขายในราคาชามธรรมดาสิบบาท

อยากจะได้พิเศษขึ้นมาหน่อยก็

แต่ผมบอกเลยว่าชามสิบบาทของเขาก็อิ่มน้ำสำราญได้แล้วนะครับ

เอาจริงบางที่ขายถูกมากเลยแต่ว่าน้อยมาก

ใช่ชามของเขาเป็นชามธรรมดานี่แหละ

ปกติทั่วไปเหมือนร้านอื่นนะครับ

สุขจิตสองสามีภรรยานะครับเขาก็ช่วยกันทำ

เอ้าแบบนี้เนี่ยนะราคาทำไมมันถึงถูกจังเลย
ป้าเขายังมีสีสันในการขาย

แล้วใส่เสื้อสีให้มันเข้ากับทรงผมด้วยนะสีแบบแดง
คือวันหลังใส่เสื้อสีม่วงผมก็จะสีม่วงด้วย
ไม่แน่เหมือนกันอาจจะเปลี่ยนตามสี เสื้อ ได้เหรอ คะคุณ
จะบอกว่าคุณป้าแกเป็นคนมีอัธยาศัยที่ดี
ลูกค้าเข้ามาจำได้หมดพูดคุยกันแบบเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเลยทีเดียว
ส่วนลุงนึกก็บอกว่าเรื่องการขายในราคาที่ย่อมเยาว์เนี่ยนะครับ
ต้องการให้ลูกค้าได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อย
และอิ่มในราคาเบาสบายกระเป๋า
ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจฝืดเครื่องแบบนี้
แต่ละวันนะจะขายก๋วยเตี๋ยวได้วันละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ถ้วย
ชามประมาณนั้นรายได้ก็พออยู่พอกินสบายแล้ว
แต่บางวันเนี่ยถึงแม้ว่าจะขาดทุนแต่ก็พอใจ
พอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำอยู่ในทุกวันนี้
เพื่อให้คนแถวนั้นเขาได้อิ่มน้ำสำราญกันไป
และในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ ค่ะ
ตุลาคมหรือเปล่าเห็นในนี้เขียนมาสิบสองตุลา อ๋อสิบสองตุลาคม
ตุลาคมเขาบอกเลยนะครับว่า
จะเปิดให้ทานฟรีเพราะว่ามันตรงกับวันครบรอบสองปีของทางร้าน
รอหน่อยเดือนตุลาคมสิงหาตุลาเดือนหน้า

สองเดือนสิงหากันยาคุณ
คุณเรียนอนุบาลอะไรมา เดี๋ยว

ท่องสิงหากัญญาตุลาโอเค

เดือนเดี๋ยวใครอยู่แถวนั้นก็ไปทานกันได้นะจ๊ะ